ข่าวที่จะเล่าต่อไปนี้ต้องถามก่อนเลยแบบนี้ก็ได้เหรอ
ผู้ชายคนหนึ่งชื่อว่านายบอยเพิ่งถูกปล่อยตัวมา
เพราะว่าฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์ไงไปนอนคุกวันสองวันนะคะ
ปรากฏว่า ขับไม่ใช่ค่ะนั่งสองแถวมาลงตรงข้าม
ศูนย์บริการโชว์รูมรถที่หาดใหญ่เอ๊ะเหลือไปเห็นรถยนต์เนี่ย
ที่เจ้าของรถเข้ามาซื้อแล้วเตรียมที่จะเอารถออกไป
สตาร์ทอยู่นายบอยคนนี้ขับรถไปเลยนะคะขับรถไปเลยค่ะ
ขโมยรถของเขาไปนี่ค่ะสุดท้ายตำรวจจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ก่อนที่ตำรวจจะจับกลุ่มตัวได้กล้องวงจรปิดจับภาพได้ก่อน
นั่นน่ะคนขับคือนายบอยค่ะคุณผู้ชมถอยถอยเข้าถอยออกแล้วก็เนี่ยค่ะ
สักประมาณสี่โมงเย็นนะคะกล้องวงจรปิดเนี่ยบันทึกภาพไว้ได้
โชว์รูมรถในอำเภอหัดใหญ่จังหวัดสงขลา รถคันนี้เพิ่งอบโอโซนเสร็จ
แล้วมาจอดที่หน้าโชว์รูมเตรียมที่จะส่งมอบให้กับลูกค้า
เครื่องยนต์ก็สตาร์ทอยู่เสียบกุญแจค้างไว้ไม่ถึงหนึ่งนาที
นายบอยคนร้ายคนนี้ค่ะสวมรอยเข้ามาทำทีว่าเป็นเจ้าของรถที่รอรับรถ
ขับรถคันนี้ออกไปทันที รถคันที่ถูกขโมยเนี่ย
เป็นกระบะเชฟโรเลสสีดำตอนครึ่งค่ะเราไปถามเจ้าของรถตัวจริงคือ
คุณอรชรขณะรัฐอายุยี่สิบแปดปีบอกว่าตัวเองเนี่ย
กำลังนั่งรอรถอยู่ในศูนย์กับลูกซึ่งนอนหลับอยู่
ตอนนั้นได้ยินเสียงรถที่แรกเนี่ยคิดว่าพนักงานรถเนี่ย
นำรถไปลองหรือเปล่าแต่พอสอบถามพนักงาน
พนักงานบอกไม่รู้เรื่องเอ้าสุดท้ายก็เข้าใจตรงกันว่ารถเนี่ย
น่าจะถูกขโมยไปแล้วนะคะตกใจรีบแจ้งตำรวจค่ะ
ตำรวจสภหาดใหญ่เก่งมากแจ้งความสี่โมงเย็น
ไม่เกินสี่ชั่วโมงแกะรอยคนร้ายตามเส้นทางที่ใช้หลบหนี
สุดท้ายไปรวบตัวนายบอยได้นะคะนาย บอยชื่อจริงก็คือนั่ง
นายสุกริตแดงอิ่มจับกลุ่มตัวได้เนี่ยค่ะ
คุณผู้ชมจับกลุ่มตัวได้ที่บ้านหลังหนึ่งในตำบลทุ่งเสาตำทุ่งตำเสานะคะอำเภอหัดใหญ่
จับกุมมาได้พร้อมกับรถกระบะของกลาง
ผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพบอกว่าคืนก่อนถูกจับข้อหาฝ่าฝืนเคอร์ฟิล
พื้นที่สพทุ่งลุงพอสารปล่อยตัวมานั่งรถสองแถว
มาลงตรงโชว์รูมรถฝั่งตรงข้าม
ตอนนั้นคิดถึงแฟนอยากจะไปหาแฟนทำอะไรไม่ได้เพราะไม่มีรถกลับบ้าน
พอเห็นว่ารถเนี่ยมีคนสตาร์ทไว้ไม่ได้ดับเครื่องยนต์ด้วย
ตัดสินใจวิ่งเข้าไปแล้วก็ขับออกมาทันทีค่ะ
ใช่พี่เอาไปขายหรือว่าเอาไปใช้เองครับ

รถก็เอากลับไปหน้าเพราะไม่มีรถกลับ อ๋อ
จะเอารถเขาเนี่ยเอาไปกลับที่บ้านบ้านแฟน

แค่นั้นแล้วก็จะเอามาคืน
ครับเพราะว่าผมกับบ้านแฟนนั้นไม่ได้อยู่กันมาเป็นปีแล้ว
เดินแยกทางออกมาเอง ครับ

ว่าจะกลับมาหลายครั้งแต่ว่ากลับไปกลับมาอยู่นะ

กลับไปอยู่ที่นู่น
กลับไปหาไปกันไปกันมานี่นะแต่วันนี้จะไปหาแฟน

ก็เลยเห็นรถคันนี้สตาร์ทอยู่ก็เลยเอาไป
ให้การแบบงงนะคุณผู้ชมงงไหม

ตามคาดเจ้าหน้าที่ก็เลยต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาคือหนึ่งลักทรัพย์สอง

สุดท้ายก็มีคดีจากฝ่าฝืนเคอร์ฟิลล์มาสู่คดีสองคดีหลัก
ลักทรัพย์กับ ยาเสพติด
สงสัยอยากเข้าไปอีก ออกมาได้สองวันเองนะคะ